ครอบครัวสุดอลละหมานเป็นครอบครัวของพี่เสกโลโซ
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมามีข่าวเฉาให้เราได้ติดตามตั้งแต่ต้นปีกลางปี
ปลายปีแล้วถึงปลายปีก็มีเรื่องความรักของอดีตภรรยาและแฟนคนปัจจุบัน
หลังมีคดีทวงสามีคืนกันไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
อีฟอภิษยาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นภาพที่เธอเนี่ยไปแจ้งความที่สน.คันนายาว ค่ะ
หลังโดนส่งข้อความข่มขู่ว่าอย่าดันทุรังอีฟเวนตะไล ระวังเดี๋ยวศพไม่สวยถึงจุดๆอยากอยู่นักอาจจะอยู่ในสภาพวิญญาณหรือ ร่างไร้วิญญาณอุ้ย โ ห
ชาวเน็ตก็เดากันยกใหญ่เลยว่าคนที่ส่งมาเนี่ย
อาจจะเป็นการวิพากรอดีตภรรยาของพี่เสกโลโซหรือเปล่า
ขณะที่พี่การเองค่ะเมื่อวานนี้ก็โผล่ไปโรงพักเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ซึ่งเธอเองโพสต์บอกด้วยว่าแจ้งมาแจ้งกลับไม่โกงเดี๋ยวรู้เลย
เออเห็นแบบนี้บอกเลยนะคะว่าเป็น
มหากราบจริงมหากราบไหนที่ว่าแน่ยังต้องแพ้ครอบครัวนี้เลยนะคะ
คือเอาจริงนะถ้าเราติดตามข่าวคราวบนโซเชียลหรือว่าบนหน้าจอทีวีเนี่ย
เรื่องของพี่เสกโลโซเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะ
แต่ทุกเรื่องตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่
ล้อกันมาแล้วเป็นเรื่องราวใหญ่ทั้งนั้นเลย
มีบ้างที่ทะเลาะกันคนในครอบครัวทะเลาะกันบางครั้งก็รักรักกัน
เราก็งงไงตอนที่พี่เสกโลโซเนี่ยถูกจับ
ไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวโรคไบโพล่าเขาดีกันนะ

ช่วยเหลือกันในการช่วยพี่เสกไปโรงพยาบาล
รวมถึงตอนที่พี่เสกโดนจับที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
อันนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันไปประกันตรงประกันตัว
แต่พอปลายปีปุ๊บพี่เสกโอเคแต่สองคนไม่โอเคว่ะ

เรื่องนี้เนี่ยมหากราบอันนี้ติดตามกันข้ามปีไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราดูปีหน้าเขาจะยังไงกันเนอะ